ก็ได้เข้าประจำฝูงบินของการบินไทย
สายการบินแห่งชาติอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
มีความโดดเด่นที่เทคโนโลยีการบินอันทันสมัย
สะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัย
จะเริ่มมาทดลองบินเส้นทางในประเทศก่อน
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ
เครื่องบินพระราชทาน เจ็ดแปด
นามพระราชทานพัฒนานิคม
เข้าร่วมฝูงบินของการบินไทยอย่างเป็นทางการ
ภายในห้องโดยสารออกแบบด้วยแนวคิดไทยร่วมสมัย
ประหยัดมีจำนวน สองร้อยหกสิบแปด ที่นั่ง
โทนสีม่วงและเหลืองสดใส
ถูกจัดวางอย่างเหมาะสมแบบสามแถว
ส่วนชั้นธุรกิจ สามสิบ ที่นั่งโดดเด่นด้วยความกว้างของที่นั่งขนาด ยี่สิบ นิ้ว
ปรับเอนนอนราบได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศามีความเป็นส่วนตัว
และที่เป็นจุดเด่นของเครื่องบินรุ่นนี้คือหน้าต่างที่กว้างขึ้น
ทำให้เห็นมุมมองที่กว้างใหญ่สบายตา
พร้อมระบบปรับความเข้มของแสงที่ผ่านเข้าหน้าต่างแบบสัมผัส
และมีการให้บริการอินเทอร์เน็ตไร้สายบนเครื่องด้วย
ภายนอกมีลำตัวเครื่องบินยาวเพิ่มขึ้นประมาณ หก เมตร
โครงสร้างทำมาจากวัสดุที่มีน้ำหนักเบา
มาใช้ในการประกอบลำตัวและปีกของเครื่องบิน
เครื่องยนต์โรลส์รอยเทน หนึ่งพัน ประหยัดน้ำมันได้มากขึ้น
และลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลดลงถึงร้อยละ
มีเสียงรบกวนน้อยลงบริเวณรอบเขตสนามบิน
รวมถึงภายในห้องโดยสาร
ปตันกิติวัฒน์หนึ่งในนักบินที่ร่วมขับเครื่องบินลำนี้
หลังเดินทางไปรับมาที่ประเทศอเมริกา
เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเปิดเผยว่า
ช่วยสร้างความสะดวกสบายและความปลอดภัยกับผู้โดยสารมากขึ้น

ใช้วัสดุที่เป็นวัสดุ น้ำหนักเบานะครับ

หรือเท่ากับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เมตร
ก็คือประมาณยอดดอยอินถนนนะครับ
ที่เราจะสามารถพบบนเครื่อง เจ็ดแปดเจ็ด ได้เท่านั้นนะครับ
ให้ความชื้นที่สูงกว่าให้ออกซิเจนที่มากกว่า
ทำให้ผู้โดยสารที่เดินทางกับเครื่องเจ็ดแปดเจ็ดเนี่ย
เดินทางแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยล้าน้อยกว่า
โดยลำที่สองนามพระราชทานพรมบุรี
ซึ่งจะส่งมอบในเดือนตุลาคมนี้
สามารถทำการบินที่มีระยะพิสัยการบินได้ถึง สิบห้าถึงสิบหก ชั่วโมงด้วยกันค่ะ
ถ้าเกิดนับระยะทางก็สามารถบินตั้งแต่จากอเมริกามาถึงกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ
จะทำการบินเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่และกรุงเทพภูเก็ต
ช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบ กันยายนนี้
ส่วนวันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพัน
จะทำการบินในเส้นทางกรุงเทพสิงคโปร์

มาทำการบินเส้นทางกรุงเทพโอ๊คแลนด์และกรุงเทพไทเป
โดยจะเริ่มวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน